คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ สิบสี่ ตุลาคมแน่นอนเราย้อนกลับไปรำลึกเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาสองพันห้าร้อยค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มีกลุ่มสภาพนักเรียนนักศึกษาได้ร่วมกันออกไปทำกิจกรรมรำลึก

นี่ไงพระเด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญ
ไม่แก้รัฐธรรมนูลไม่หายจน
นั่นแหละฮะก็เป็นความคิดความรู้สึกของเด็กในยุคปัจจุบันนะฮะ
นายพระฤทธิวามรักษ์หรือว่าเพนกวิน
นี่เขาเป็นนักศึกษาของธรรมศาสตร์
พร้อมกับกลุ่มสภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยนะฮะ
จัดกิจกรรมแขวนป้ายที่มีข้อความว่าที่คุณอ่านเมื่อสักครู่แหละฮะ เผด็จการจง อืม
พระเด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญ
ที่บริเวณรั้วของกองบัญชาการกองทัพบกแล้วก็อ่านบทกวีรำลึก
พร้อมกับวางนกกระดาษสีขาวเพื่อเป็นสัญลักษณ์
ย้อนรำลึกเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นการเรียกร้องประชาธิปไตยของประชาชน
ขับไล่รัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น
แล้วก็รัฐบาลทหารจนเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นมากมายนะครับ
จริงรุ่นเราเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยทันเหตุการณ์นั้น
แต่มั่นใจได้เลยว่าไม่มีใครไม่เคยได้ยินเรื่อง เหตุการณ์ที่เกิดถูกต้อง
ก็ถูกเล่าต่อกันมามีภาพมีคลิปออกมาให้เห็นกันเป็นระยะนะฮะ
ซึ่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้
แต่พอไปถึงบริเวณที่หน้ากองบัญชาการกองทัพบก
ตำรวจนครบานนางเลิ้งก็ชี้แจงระเบียบเรื่องของการชุมนุมบอกว่า
พวกคุณเนี่ยไม่สามารถให้ทำแบบนี้ได้นะ
ไม่สามารถอนุญาตนำป้ายไปแขวนที่รั้วของกองทัพบกได้นะ

ทั้งหมดเนี่ยก็เลยพอแสดงเสร็จปุ๊บก็แยกย้ายกันกลับไป
โดยไม่มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ
ส่วนกรณีที่ผู้บัญชาการทหารบกใช้เวทีบรรยายพิเศษ
กิจกรรมมวลชนสัมพันธ์ของกองทัพบก
ถูกมองว่าเป็นการแทรกแทรงการเมืองหรือไม่

เวทีนี้พูดพาดพิงไปหลายท่าน

ร้อยโทยิงสุนิสาธิวากรดำรงโคศก

เสนอให้นายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

เพราะว่าดูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยใช่ไหมฮะ

ให้กล้าแสดงภาวะผู้นำ
ด้วยการพิจารณางดบำเน็ตผู้บัญชาการทหารบกได้ไหม

และวางตัวไม่เหมาะสมบ่อยครั้ง

เป็นฝ่ายสร้างความแตกแยกเสียเองหรือเปล่า
คือเรื่องนี้เขาพูดกันเยอะว่ามันเหมือนเป็นเกียรติศักดิ์ศรี

เราหน้าที่รับใช้ชาติให้วางตัวเป็นกลาง

แต่ท่านก็ไปพูดโยงกับเรื่องของการเมืองซะ

ก็มีหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงพูดแบบนี้

คือคุณเทพไทยบอกว่า
กรณีของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
อยากให้ใช้ความระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้ง
ขยายผลลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน
ก็คือพูดง่ายพบทบนั่นแหละ
พลเอกประยุทธ์ควรกำชับกำชาให้ทำหน้าที่ภายใต้บทบาท
ที่อยู่ในกรอบของกฎหมาย
ต้องไม่ใช้กลไกรัฐบาลเข้าไปแทรกแซง
เล่นงานฝ่ายตรงข้ามอย่างไม่เป็นธรรม
คือเมื่อวานนี้สิบสี่ตุลาผ่านมาแล้ว
ปีหลายคนบอกว่าอาการตอนนี้เหมือนแดจาวู
มันย้อนกลับไปตอนนั้นพระเด็จการทหารรุ่งเรือง
ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งกำลังเรียกร้องประชาธิปไตย
กำลังเรียกร้องรัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นของประชาชนนะ